นอกเหนือจากท่านสมยศแล้วนะครับที่มีโอกาสได้เป็นนายกคนใหม่
ในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่เป็นนายตำรวจคนที่สามในประวัติศาสตร์ของนายก
ทีมงานของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลง
จาก แปด ปีก่อนที่คุณวรวีอยู่มากพอสมควรเหมือนกัน
ยังมีทีมงานที่เคยร่วมงานกับคุณวรวีอยู่นะครับแต่ว่านี่จะเป็นการทำงานครั้งใหม่ของสภากรรมการชุดใหม่ทั้งหมดครับ
ไล่ตั้งแต่ตำแหน่งอุปนายกกันก่อนนะครับก็มีทั้งหมดห้าคนนี้ก็นอนมาหมดเลยนะครับทั้งห้าตำแหน่งครับ
ซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการทีมของ Army United รวมไปถึงคนนี้เลย รู้จักกันเป็นอย่างดี คุณวิทยาลาหกุลครับ ซึ่งก็เป็นประธานฝ่าย เทคนิคของชลบุรี เอฟ ซี นะครับ นอกจากนี้ยังมีนายธนศักดิ์สุรประเสริฐ ซึ่งเป็นประธานชลบุรีอะคาเดมี่นอกจากนี้ยังมีอีกคนหนึ่งก็คือคุณทรงธรรมเพียรพัฒนา
คุณธนวัฒนิติกาญจนาครับผู้จัดการทีมราชบุรีพลเรือเอกนาวินธนเนศผู้ทรงคุณวุฒิของกองทัพเรือ
สมเกียจกิติธรกุลนะครับของกระบีส่วนใหญ่เป็นตำแหน่งประธานสโมสรเท่านั้นเลยนะครับ
นายกรวีปริศนานันทกุลของอ่างทองนายทัชชายเจียมศรีพงศ์ของพิจิตร
นายทรงเกียรติลิ้มอรุณรักษ์นะครับของประจวบ เอฟ ซี ดรวิชิตคนึงสุกเกษมของจามจุรียูไนเต็ดอนุสรณ์วงวันนะครับ
จากลำพูนวอริเออร์แล้วก็มีสุวิทย์พิพัฒน์วิไลกุลจากอุดรธานี
คุณธวัฒน์อุยสุยนะครับจากตรังเอฟซีแล้วก็คุณสมยศเทียนทองจากสะแก้ว
รวมถึงคุณนัทชยุติมันนะครับผู้จัดการทั่วไปของสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี
นี่คือชุดใหม่ที่จะพาบอลไทยก้าวไปหลังจากนี้อีกสี่ปีครับ
น่าสนใจนะครับว่าต่อไปจากนี้อีกสี่ปีฟุตบอลไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ซึ่งทางด้านนายกคนใหม่ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงนโยบายแล้วก็วิสัยทัศน์ด้วยนะครับ ครับ ผมมั่นใจมาตลอดในนโยบาย
มันโดนใจ สมาชิกสโมสรทุกสโมสร โดนใจพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ ตั๋วผี ต้องไม่มีอีกต่อไป ครับตำแหน่งต่างๆครับทั้ง บริษัท ที พี แอล บริษัทลีกภูมิภาคจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ เปลี่ยนหมด
ครับ ผมรู้ว่าน้องอยากจะถามอะไร อยากจะถามว่าผมเข้ามาผมจะเปลี่ยนโค้ชซิโก้ไหม ไม่เปลี่ยนครับ
ผมไม่ชอบทำงานโดยวิธีตัดสินใจคนเดียว

แล้วมันเป็นการบริหารงานแบบโบราณ
สิทธิใดๆที่จะบังเกิดขึ้น
กับสโมสรฟุตบอล
ไม่ว่าจะเป็นสโมสรที่สนับสนุนผมหรือไม่ก็ตาม

ผมบอกแล้วนะครับต่อไปนี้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

สิ่งใดที่พวกเราได้ให้คำมั่นสัญญา

ถ้าพวกเราไม่ปฏิบัติตาม
ก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ช่วยกันคอยท้วงติง
หรือคอยเตือนให้เราทำในสิ่งเหล่านั้น
พวกเราเป็นความคาดหวัง
ของ แฟนบอลหรือคนในวงการฟุตบอลที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ไปดูนโยบาย ห้า แฟร์กันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับของทีมงานชุดนี้ภายใต้การนำทัพของพลตำรวจเอก
สุทธิ์ยุติธรรมตรวจสอบได้ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกแฟร์สองก็มีการปรับปรุงการบริหารสิทธิประโยชน์รายรับรายจ่ายของสมาคมนะครับสามารถเปิดเผยได้มีการกระจายงบประมาณให้กับเพื่อนสมาชิกเห็นอย่างโปร่ง
แล้วก็ให้แบบเป็นธรรมแผนที่สามครับปรับโครงสร้างบริษัทจัดการแข่งขัน

ส่วนแฟร์สี่นะครับทุกเกมในสนามนั้นต้องแฟร์เพลย์ครับ
ซึ่งปัญหาใหญ่ที่ทุกสโมสรต้องเจอก็คือ

ส่วนแฟร์ห้าครับการพัฒนาทีมชาติไทย

มีมาแล้วทั้งหมดก่อนหน้านี้ สิบหก คน อ้ำสมยศเป็นคนที่ สิบเจ็ด นะครับ
โดยธรรมเนียบตั้งแต่คนแรกเราไล่กันนะครับนี่เป็นคนแรกในรอบนะครับ
ปีของสมาคมฟุตบอลนะครับย้อนไปเนี่ยสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าครับก็คือพระยาประสิทธิ์สุภการ
อ่าไปดูคนอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีคนนี้เลยคนที่สิบห
ถ้ายังจำกันได้นะครับคุณวิจิตเกรดแก้วเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลนานที่สุดนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมแล้วก็ สิบสอง ปีนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็นานเหมือนกัน แปด ปีสำหรับคุณวรวีมะกูดีนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง
แล้วก็คนปัจจุบันนี้ครับก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงจะดำรงตำแหน่งไปอย่างน้อยก็สี่ปีเลยครับ